เอาคุณผู้ชมช่วงโควิดแบบนี้หลายคนเปลี่ยนอาชีพตัวเองกันเยอะนะคะ
โควิดรอบแรกเราเห็นว่าแต่ละคนมีความสามารถการร้องการเต้นการแสดงการทำกับข้าวการทำขนม
ถูกต้อง รอบนี้ก็เหมือนกันหลายคนกลับมาหาอาชีพสองอีกทีนึงนะคะ
เพราะว่าหลายอาชีพก็อาจจะไม่สามารถทำงานได้หรือว่าลูกค้าอาจจะหายไป

ผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างศักดิ์เขาบอกว่าตั้งแต่โควิดรอบแรกนี่โอ้โหผมไม่มีลูกค้าเลย
เพราะมันน่ากลัวมันดูแบบสุ่มเสี่ยงกับการติดเชื้อ
หันตัวมาเปิดข้าวมันไก่ขายของปรากฏนี่ค่ะ
กองทัพบุกร้านสามวันแล้วขายไม่ได้เลยจริง
ยั้วเยี้ยดุ๊บดึ๊บเต็มไปหมดเลยค่ะ

นี่คือร้านข้าวมันไก่และขาหมูเจ๊น้อยนะคะ
อยู่ที่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เจ้าของร้านคือนายสุรเดชเผ่าพันธ์
บอกโอ้โหพี่ตอนนี้ผมเดือดร้อนมากเลยอะ
กองทัพหนอนพวกนี้นะมันเข้ามากัดกินใบ
บ้านตัวเองมันก็ร่วงลงมาใส่ร้านผมหมดเลยอะตอนนี้เนี่ยผมขายของไม่ได้มาสามวันแล้ว
ครอบครัวเสียรายได้ไปเยอะมาก

แต่โควิดรอบแรกเนี่ยลูกค้าผมก็หายหดไปหมดเลย
ก็เลยหันมาเปิดร้านขายอาหารแทนละกัน
พอมาระบาดโควิดสิบเก้าอีกระลอกนึง
คราวนี้ลูกค้าก็ไม่กล้านั่งกินที่ร้าน

ผมก็ไม่รู้จะทำกับข้าวยังไงให้ลูกค้ากินน่ะ

คือลูกค้าเนี่ยกินไม่ได้นั่งไม่ได้

รอเขาโผล่บิน เป็นผีเสื้อ
นายสุรเดชบอกว่าเช้าวันนี้ตื่นมาก็เห็นว่ายังมีหนอนเยอะอยู่

นอนบางส่วนที่เริ่มเป็นดักแด้ก็เกาะอยู่ตามใบไม้

ทนอีกสักสองสามวันมันคงจะดีขึ้นแล้วมั้ง

ตอนนี้เนี่ยมีบางคนโทรมาขอเก็บดักแด้จะเอาไปขายด้วยนะ

เขาก็บอกว่าเออผมไม่ขัดข้องพี่อยากมาเก็บ

ผมจะได้เปิดร้านขายของหารายได้ตามปกติสักที

ยังขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่ายังมีหนอนอีกหลายตัวที่ยังไม่เป็นดักแด้นะคะ
จนถึงตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเลย

เพราะฉะนั้นฝากวอนขอผ่านทางข่าวเย็นไทยรัฐก็แล้วกันนะ

ขอคำแนะนำหน่อยว่าควรจะทำยังไงดี
ถึงจะสามารถกำจัดหนอนเหล่านี้ให้มันหมดไปได้ค่ะ
จะให้ตัดต้นคูณซึ่งเป็นต้นเหตุก็กะไรอยู่

ก็นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงดี